รักกันให้ควันท่วมคำถามคือเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ทำไปเพื่อไม่ได้ถามเองนะคะชาวเน็ตเขาถาม
ชาวราชบุรีชาวดำเนินสะดวกเขาฝากมาถาม
เราสองคนว่าจะทำไปเพื่ออะไร
ในเมื่อทำแล้วก็ไม่ได้มีอะไรดีเลยนะคะ
แล้วชาวบ้านเขาเดือดร้อนปกติเนี่ยเวลาจะไปแห่ขันหมากเนี่ย
ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวอันนี้ค่ะ
ใครมีควันขมงโฉงเฉงมาแลกคำด่า
ชาวบ้านเขาด่ากันรึ่มเลยค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านบอกว่ามันเดือดร้อนแล้วไม่ใช่ชาวบ้านอย่างเดียวนะ
ชาวเน็ตเขาก็ด่าเพราะไอ้ลักษณะพฤติกรรมแบบนี้
เอาจริงถ้าเกิดว่าคนดูแล้วบางทีเขาก็ไม่ได้คิดได้กันทุกคนนะ
มันเกิดพฤติกรรมเรียนแบบขึ้นมามันไปสวยชาวบ้าน
มันไปเดือดร้อนชาวบ้านนะคะชี้พิกัดนิดนึง
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือที่อำเภอดำเนินสะดวก
จังหวัดราชบุรีรถกระบะแต่งซิ่งค่ะ
เบิร์นยางแบบนี้นะคะในงานแต่งคุณ
งานแต่ง ปกตินี่คือส่งเพื่อนขึ้นสวรรค์ งานแต่ง
รอบเมนใช่ไหมเบิร์นยางนี่ไม่ใช่ค่ะ
วานกว่านั้นคืองานแต่งแล้วจะบอกว่า
รถกระบะคันนี้เป็นรถกระบะสี่คันด้วยกัน
เบิร์นยางแบบนี้นำหน้ารถบรรทุกค่ะ
คุณผู้ชมเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ย
ถ่ายเองค่ะเป็นคนถ่ายคลิปนี้สนุกสนาน
ชาวบ้านบอกว่าฉันไม่สนุกด้วยนะคะทั้งสองข้างทาง
มีชาวบ้านมายืนดูดิฉันไม่แน่ใจว่ายืนดูแล้วก็ยืนด่าด้วยหรือเปล่า
แต่ว่าใจหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าหลายคนเนี่ย
อยากร่วมแสดงความยินดีกับบ่าวสาวนั่นแหละแต่คือมันไป
หักลบความสุขไงเพราะส่วนหนึ่งก็ด่าไง
นึกออกไหมคลิปนี้ถูกแชร์โดยเพจชื่อดัง
ควายโซเชียลแอร์ไลน์นะคะนำ
คลิปนี้มาโพสต์พร้อมข้อความระบุว่าฟังชัดๆนะคะ
พร้อมข้อความระบุว่า ตลาดล่างเวดดิ้ง ว่า
เช้านี้ที่ราชบุรีขอให้รักกันควันท่วม
เหมือนจุดจุดเหมือนอะไร

ชาวเน็ตดูแล้วนะคะไม่มีใครชื่นชมมีแต่ตำหนิค่ะ
ตำหนิพฤติกรรมแบบนี้มันไม่เหมาะสม
มันผิดกฎหมายจราจรมันก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ที่สำคัญมันยังอาจจะทำให้เกิดอันตราย
และเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้

คุณเห็นไหมทัศนวิสัยในการมองเห็นไม่ดี
เรื่องนี้ค่ะเราไปถาม
จังหวัดราชบุรีภูมิกับบอกว่าเห็นคลิปนี้
แล้วค่ะคุณผู้ชม เห็นคลิปนี้แล้วตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจ
ราชบุรีเพื่อให้ตรวจสอบคลิปดังกล่าวร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เบื้องต้นภูมิกับบอกว่าเท่าที่ดูคลิป
พบว่ามีการดัดแปลงสภาพรถหนึ่งล่ะผิดกฎหมายแน่
มีการติดไฟสปอร์ตไลท์แล้วดัดแปลงตัวรถตัวถัง
ซึ่งกรมการขนส่งทางบกแล้วก็ขนส่งทางบกราชบุรี
จะทำหนังสือเชิญเจ้าของรถมาตรวจสอบสภาพรถว่ามีส่วนอื่นอีก
หรือไม่ที่มีการดัดแปลงแบบผิดกฎหมาย
ถ้าพบว่ามีผิดมีความผิด
ก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
งานแทนที่จะมีความสุขก็กลายเป็นความซวยซะงั้น

ก่อนที่จะโดนคดีโดนชาวบ้านด่าไปก่อน
และจุดที่คุณทำเนี่ยถนนสาธารณะนะคะ
ใช่ค่ะโอ้ไม่ดีเลยนะอย่าไปทำตาม

อย่าไปทำตามนะคะคุณผู้ชมค่ะ